ยิงจนเสียชีวิตอยู่ที่ดงกล้วยเนี่ย
แล้วเจ้าของบ้านนะเขาไปเจอเขาบอกเขาไม่รู้จักคนตายด้วยค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยทางตำรวจก็ต้องแกะรอยต่อนะว่า

มันมีข้อพิรุษที่ตำรวจยังไม่เชื่อเจ้าของบ้านนะครับ
เพราะอะไรคุณตรงกำแพงบ้าน
มันมีรูเป็นรูเหมือนกับเพิ่งฉาบปูนแบบใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยอะค่ะ
จริงตอนตำรวจไปตรวจพิสูจน์หลักฐาน

ทีนี้ก็ต้องเอาปูนแกะปูนออกมาปรากฏมันเป็นรู

มันจะเกี่ยวข้องอะไรกับการตายของเซียนพระคนนี้ไหมนี่

ตำรวจที่สภบ้านโป่งราชบุรีนะได้รับ
มีคนโดนยิงเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน

บ้านหลังนี้ค่ะข้างหลังจะเป็นดงกล้วย

นายวัญชัยสุขหงอายุสี่สิบสองปี

ใส่เสื้อแขนยาวลายสก๊อตแดงนุ่งกางเกง

โดยรอบเจอเป็นรอยหยดเลือดหยดเป็นทาง

แล้วป่าหลังบ้านเนี่ยตำรวจไปตรวจดูปุ๊บ
คิดว่าน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ของผู้ตาย
อันนี้เป็นรอยเลือดตามทางนะคะคุณผู้ชม

มาสอบปากคำหน่อยเพราะว่าตัวนายนรงเพชรเนี่ย

แล้วก็เป็นคนแจ้งตำรวจเองว่าให้ตำรวจมาดูหน่อย
มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นที่บ้าน

ก็คือกำแพงหลังบ้านมีรอยการฉาบปูน

ถามผู้กำกับที่สภบ้านโป่งหน่อยค่ะ
ท่านบอกแบบนี้ปืนที่ใช้ยิงในวันชัยเนี่ย

แล้วการสอบปากคำพี่ชายของเจ้าของบ้าน
ก็ให้ข้อมูลไปบอกว่าพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะ

ตำรวจก็ถามพี่ชาย

บอกว่าเอ๊ะแล้วรอยฉาบปูนที่ผนังบ้านนี้ล่ะทำอะไรเหรอ
มีอะไรหรือเปล่ามันผิดสังเกต ใช่ ทำไมฉาบใหม่ตรงนี้ฮะ
คือเขาบอกว่าตำรวจตรวจสอบด้วยนะหลังจากที่ทางฝั่งเจ้าของบ้านบอกแล้วว่า
ปรากฏว่าเจ้าของบ้านเขาเจาะรูผนังเอาไว้ที่มันเป็นรูเนี่ยนะ
จะต่อท่อปลาปลาทีนี้พอจะต่อเสร็จปั๊บอ้าวเปลี่ยนใจไม่เอาละ
ไม่ต่อตรงจุดนี้แล้วก็เลยเอาปูนมาฉาบมาโบกปิดเอาไว้เหมือนเดิม
อันนี้คือสิ่งที่ทางบ้านเนี่ยให้ข้อมูลมาท่อประปามันจะต่อมาตรงนี้สูงอยู่เหมือนกันนะ
คุณสืบสกุลเนาะทีนี้ค่ะจากการสอบปากคำเจ้าของบ้าน
ก็คือนายนรงเพชรวัยหกสิบปีเขาบอกนะเขาไม่รู้จักผู้ตายเลย
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ตายค่ะ
จากการสอบถามเบื้องต้นเขาก็ยังให้การปฏิเสธอยู่ว่าเขาไม่ได้ทำ
เรียบร้อยแล้วก็คิดว่าน่าก็จะไปเร่งรัดผลการตรวจ เขม่า
คือนายวัญชัยผู้ตายเนี่ยนะคะมีอาชีพซื้อขายพระเครื่อง
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีเรื่องมีราวกับการซื้อขายพระเครื่อง
จนมีการไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.ท่ามะกาที่กาญจนบุรี
ถามตำรวจตอนนี้ตำรวจบอกว่าตั้งเอาไว้สองปม
หนึ่งเลยเนี่ยเป็นเหตุเรื่องของการลักทรัพย์หรือว่าการซื้อขายพระเครื่องไม่ลงตัว
อันนี้เดี๋ยวต้องดูนะว่าเป็นอะไรกันแน่หนึ่งลักทรัพย์สองซื้อขายพระเครื่องไม่ลงตัว
แล้วเดี๋ยวจะมีการสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นต่อไปด้วยนะคะ ครับ